ป้าเล็กป้าเล็กจำได้ไหมคุณผู้ชม
เมื่อวานดอมเพิ่งเล่าไปที่บอกว่าเคยขี่มอเตอร์ไซค

หลังจากนั้นมีอาการแปลกไปอยากกินพวกเนื้อหมูสด
อยากกินห่าน อยากกิน ทารกอยากกินแมว อยากกินแมวด้วยนะ เออ นั่นน่ะ

เหมือนกับไล่ให้ไล่พวกสัมภเวษีบอกออกไปได้สาม
เหลืออีกเป็นสิบทีนี้หมอปลาพาป้าเล็กไปจุดที่มอเตอร์ไซค์ล้ม
ครับระหว่างทางที่เดินเข้าไปอาการป้าเล็กดูดีดีนะ

อะไร
โอ้โห นี่ตอนที่แบบ นัก ข่าวนักข่าวเองเนี่ย โอ้สะดุ้งเลย นักข่าว
คือประคองแขนอยู่ใช่ไหม หิ้วปีกอยู่ใช่ไหม อืม
กรีดร้องมาแบบนี้นักข่าวยังสะดุ้ง พี่ติยังยิ้มได้อยู่นะ
ใช่คือพี่ตีเดินตามหลังเอาจริงคือก็รู้แหละว่า
ตอนจังหวะเดินเข้าไปมันจะมีอะไรหรือเปล่านักข่าวก็ยังเอาไมค์แบบมาจ่ออยู่
แล้วไม่คิดนะว่าป้าเล็กจะกรี๊ดออกมาแบบนี้อะค่ะ นี่คือป้าเล็กอายุห้าสิบห้าปีนะคะ ครับ
พาไปชี้จุดไงที่มอเตอร์ไซค์ล้มแล้วบอกว่ามีตัวเงินตัวทองวิ่งตัดหน้า
อยู่ตรงหลังเมนวัด หนังราชวรวิหารอยู่ที่ซอยวุฒากาศ สี่สิบสอง
แถวจอมทองอะนะคะแหมอาการของป้าเล็กอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
กรีดร้องโอ้โหแล้วเข้าไประหว่างทางนี้มีอาการตลอดนะ
เดี๋ยวแบบหมดสติเหมือนจะวูบแล้วก็ขึ้นมาเดินต่อได้
สุดท้ายไปเป็นลมตรงจุดที่ขี่มอเตอร์ไซค์ล้มแหละ
ลูกชายของป้าเล็กกับทีมข่าวต้องพยุงพยุงนี่นี่
ที่แบบป้าเล็กเป็นลมนะพยุงกันไปแบบนี้ตลอดทางเลย
หมอปลาไปถึงหมอปลาอาการยังไง
หาวสิคะอาเจียนสิคะ
อาเจียนบอกพี่ตินะบอกว่าอ๋อตอนนี้ไทยรัฐทีวีของเรามี
เป็นผู้สื่อข่าวสายอาถรรพ์ใช่ไหม
เออต้องตั้งต้องตั้งสายให้กับพี่ติแล้วนะ
นี่ค่ะลงพื้นที่ไปบอกว่าตรงต้นมะขามแรงมากเลยนะ
หมอปลาพาทีมข่าวเข้าไปตรงต้นมะขามแล้วก็บอกว่าเนี่ยอยู่ตรงนี้
แล้วหลังจากนั้นหมอปลามีอาการอะไรยังไง
เอามีดเอามีดเล็กส่งให้พี่ติบอกว่าให้เอาไปแตะที่หน้าผากป้าเล็ก
แล้วตอนนั้นป้าเล็กหมดสติอยู่แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
ตอนหมอปลาส่งมีดให้พี่ติแล้วพี่ติไปแตะมันเกิดอะไรขึ้นลองดูค่ะ
อ่า
ทีนี้
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยหมอปลาบริกรรมคาถา
ขอค้อนจากชาวบ้านให้นักข่าวเอาค้อนไปตอกเหรียญบาท
ครุฑเนี่ยใส่ต้นมะขามอันนี้ถามว่าทำทำไม
ที่ทำแบบนี้คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะเป็นการปลดปล่อย
สัมภเวสีที่สิงอยู่ในมะขามคือเหมือนกับว่าเป็นการป้อง
คือสะกดสะกดป้องกันสะกดไม่ให้วิญญาณใหม่เข้าไปสิง อ๋อ
หมอปลาก็ให้ญาติขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับป้าเล็กนี่แหละ
มาถาม ญาติคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับป้าเล็ก
คือมาถามซิเรื่องราวมาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ทำพิธีต่อเอามีดแตะไปที่หัวป้าเล็ก
เอาน้ำมนต์รดหัวร่ายคาถา คือป้าเล็กก็มีอาการนะ
มีอาการแบบมือสั่นทั้งที่จริงตอนนั้นป้าเล็กก็หมดสติอยู่
หมอปลาต้องตีแบบตีจนให้แบบตีเบานะ
ให้ป้าเล็กได้สติมาลืมตาขึ้นมานี่ไงมือสั่น
เห็นไหมเนี่ยต้องแตะตีแบบนี้ค่ะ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
ไปกินยาแก้ไข้ กันไปเลยพี่เล็ก พี่เล็กถามมาดิ พี่เล็กเจอผีตอนตอนแรกตรงไหนตรงแรก ก่อนก่อนมาถึงตรงเนี้ยจำนะ ไม่พี่เล็กมาทางนี้เดี๋ย เจอตรงไหนก่อน เจอ เจอตรง ตรงที่มีชุดไทย ศาลที่มีชุดไทยห้อยห้อย ตรงศาล

เขาเอื้อมือมาเกาะน้องที่ขับ มอเตอร์ไซค์ เกาะไหล่
เกาะไหล
แล้วตอนนั้นพี่เล็กรู้รู้รู้สึกไง
รู้สึกว่าเห็นแป๊บนึงแล้วก็แป๊บเดียวแล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็ล้มเลย
คุณผู้ชมเห็นโทนเสียงป้าเล็กที่คุยกับหมอปลาไหม
คนละเรื่องกับตอนที่แบบจะเดินทางเข้ามาตรงต้นมะขาม
หรือว่าตอนทำพิธีที่กรีดร้องเลยค่ะ
ทีนี้พอหมอปลาถามไปถึงเรื่องที่ป้าเล็กกินเนื้อหมูสดเหมือนกันนะ
บอกว่าจะกินอะไรนะวิ่งจะกัดคอของห่าน
อะไรนะกินแมวกินทารกใช่ไหม
เล็กบอกไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหมอปลาไปที่บ้านมานะคะ
หมอปลาบอกว่าซอยนี้ผีดุ
หมอปลาพูดแบบนี้เพราะอะไรตอนแรกยังคิดอยู่เลย
วิญญาณที่อยู่ในร่างป้าเล็กคงจะไม่ออกง่ายนะ
แต่ไปมาพอมาทำพิธีอ้าวมันไม่ยากเหมือนที่คิดไง
แล้วซอยนี้เคยมีคดีฆาตกรรมหลายครั้ง
ใช่มีคนตายชาวบ้านเขาก็เลยแบบก็เรียกอะซอยนี้ผีดุซอยนี้ผีดุเนี่ย

นี่ได้เมียคนเดิมผมกลับมาแล้วแต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจหรอก
ที่ผ่านมาเมียผมจะถูกผีเข้าหรือเปล่า
แต่พอเห็นเมียเป็นปกติผมก็ดีใจขอบคุณครับ

เสื้อสีน้ำเงินนี้นะคะเป็นสามีของป้าเล็กนะคะ ครับ